คุณผู้ชมคะหลังจากเรื่องของการมรณภาพของสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะ
ซึ่งท่านมรณภาพไปเมื่อวันที่ สิบห้า นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นมันมีข่าวเรื่องของการยักยอกทรัพย์สิน นะคะของวัด ครับ
มูลค่าล่าสุดที่ทราบมาเนี่ยกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชม
จริงเยอะมากทีนี้มันก็นำไปสู่
การจับกลุ่มลูกศิษย์วัดคนสนิทคนหนึ่งค่ะ
และล่าสุดเนี่ยทางวัดบวรเองมีการออกมาแถลงการในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
จับกลุ่มลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้
จับได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
โดยผู้ต้องหาก่อเหตุในช่วงที่สมเด็จพระวรรณรัตน์อาพาธจนกระทั่งท่านละสังขารค่ะ
สอบสวนพบว่ามีการยักยอกทรัพย์ไปจำนวนมากถึงสองร้อยล้านบาท
ซึ่งเป็นสมบัติของวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ
เงินจำนวนนี้เป็นเงินของการบุรณวัดค่ะ
และวัดสาขาทั้งวัดบวรและวัดสาขาค่ะ
ในส่วนที่สมเด็จพระวรรณรัฐดูแลเนี่ย ทั้งหมดด้วย
ตรงนี้ที่เยอะมากมูลค่ามหาศาล
เบื้องต้นนะคะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับตัวผู้ต้องหาว่าช่อกงและปลอมแปลง

ล่าสุดค่ะทางวัดบวรเองออกแถลงการ
ลงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุว่า
ด้วยสมเด็จพระวรรณรัตน์อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพัน
มีการตรวจสอบทรัพย์สินและบัญชีของวัดบวรกับของวัดอื่น
ที่อยู่ในความดูแลของเจ้าประคุณสมเด็จ
พบหลักฐานว่ามีบุคคลกระทำการโดยมิชอบ
นำทรัพย์สินและเงินในบัญชีของวัดไปเป็นของตนเองโดยทุจริต
จึงมีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ

ได้กระทำการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดไปเรียบร้อยแล้ว
คดีอยู่ระหว่างการฝากขังยังชั้นสอบสวน

นี่เป็นแถลงการของทางวัดนะคะนี่คือล่าสุดเลย
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปที่เรื่องของคดี

พบว่ามันมีเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์
ที่เขาบอกว่าเขาใช้การลักเงินจากบัญชีเงินฝาก
มันตรวจสอบมันมีบัญชีที่ลักลอบออกไปกว่าแปดสิบล้านบาทเลย
ถูกต้องนอกจากแปดสิบล้านบาทแล้วเนี่ยนะฮะ
มันยังมีอีกหนึ่งบัญชีอันนี้เยอะกว่า

รวมแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปสองร้อยล้านบาทนะคุณผู้ชม ค่ะ
แต่ว่าย้ำแบบนี้ว่าการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินทั้งหมดยังไม่เสร็จ
อาจจะมีมากกว่านี้หรือไม่อย่างไรน่าติดตามครับ
ซึ่งสามารถติดตามกลับทรัพย์สินกลับมาได้แล้วจำนวนหนึ่งนะครับ
แล้วก็อายัดบัญชีที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงทรัพย์สินที่ต้องสงสัยเอาไว้ได้แล้ว
มีของกลางที่ทำการยึดตรวจสอบไว้หลายร้อยรายการมีอะไรบ้าง
รถยนต์พระเครื่องและพฤติการในการก่อเหตุของผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ไม่ได้กระทำครั้งเดียวแบบหมดทั้งหมดทั้งสองร้อยล้านบาทนั้นนะ
แต่คืออาศัยความใกล้ชิดไงเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงเอกสารเขาเห็นทุกอย่าง
เขาสามารถที่จะปลอมแปลงเอกสารได้ทำธุรกรรมทางการเงินและลักลอบ
ใช่ค่ะทีนี้จากการสืบสวนในตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ว่ายังไม่พบนะคะ
ว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในครั้งนี้
แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลว่า
มีผู้อื่นให้ความช่วยเหลือหรือร่วมก่อเหตุกระทำความผิดด้วยหรือไม่
โดยสำหรับทรัพย์สินของสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะ
เบื้องต้นตรวจสอบไม่พบว่ามีการทำพินัยกรรมเอาไว้
ซึ่งตามกฎหมายทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างที่ครองสมณเพศ
เมื่อมรณภาพไปโดยไม่มีการจำหน่ายจ่ายโอนเอาไว้
ทรัพย์สินทั้งหมดก็จะตกเป็นของวัดค่ะ